ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเดินทางไปตรวจสอบเรื่องที่เก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานเนี่ยหายไปหนึ่งตัว
สุดท้ายถูกเจ้าหน้าที่ยิงเสียชีวิตนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุริยาแสงพงศ์นะครับ
ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม
นี่คือภาพภายในสำนักงาน ของสวนสัตว์สงขลานะครับ ใช่ค่ะ
หลังจากที่ถูกยิงเสียชีวิตมือยิงก็หนีไปนะครับ
แล้วก็ไปยิงตัวตายนี่ฮะสภาพที่เกิดเหตุครับทุกผู้ชมครับ
ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนายสุริยาแสงพงศ์วัยห้าสิบแปดปีเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตในที่ทำการสวนสัตว์สงขลาเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
โดยลงไปพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกเก้งเผือก
สายพันธุ์พระราชทานสองตัวที่อยู่ในส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์สงขลาเนี่ยมันหายไปอย่างปริศนา
นี่นะฮะแล้วก็ถูกยิงสภาพศพของท่านนะครับถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอหลายนัดนะครับ
ลักษณะเป็นแบบนี้ครับกระสุนที่เข้าไปลักษณะกระหน่ำยิงนะครับ
กระสุนเข้าศีรษะสองนัด เข้าบริเวณลำตัวอีกสิบสองนัดนะครับ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุสิบเก้าปลอกด้วยกัน
เสียชีวิตบนชั้นสองนะครับซึ่งเป็นห้องทำงานของผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
แต่ว่าท่านสุริยาแสงพงศ์เนี่ยเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปธรรม ส่วนคนก่อเหตุคือ
นายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะอายุห้าสิบปีคนนี้ครับ
เป็นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลานี่แหละฮะ
ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์
หลังจากก่อเหตุก็ได้หนีกลับไปที่บ้านพักของตัวเองในสวนสัตว์นะครับ
สวนสัตว์สงขลาซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตร
ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงตัวตายในห้องนอนของลูกชายที่บ้าน
สาเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากเรื่องที่ถูกสั่งย้ายนะครับ
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเพิ่งถูกสั่งย้ายให้ไปประจำองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ในช่วงที่ผอสุริยาเนี่ยลงมาตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานเนี่ยหายไป
หลังก่อเหตุก็หลบหนีไปที่บ้านนะฮะไปที่ห้องนอนของลูกชายแล้วก็ยิงตัวตายไปนะครับ
เดี๋ยวจะมีลูกชายที่เล่าเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับแต่ดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับ
การสอบสวนเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานที่หายไปจากสวนสัตว์สงขลา
คือตัวนี้นะครับทุกผู้ชมครับเก้งเผือกนะฮะ นี่เป็นเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานของสวนสัตว์สงขลานะครับ
หายไปเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับซึ่งมีรายงานว่าจากการสอบสวนภายในเนี่ย
พบว่าน่าจะถูกขโมยไปจากส่วนจัดแสดงของสวนสัตว์สงขลา ค่ะ
แต่ ทางนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาได้ชี้แจงว่า
ลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระชธานซึ่งตอนนั้นยังอยู่นะฮะตัวนี้นะครับ
ไม่ได้หายไปไหนแต่มันถูกงูเหลือมกิน
โดยมีรูปถ่ายหลักฐานยืนยันโดยสัตวแพทย์เนี่ยก็พิสูจน์แล้ว
ก็มีการตรวจสอบต่อมานะครับว่าเออตกลงมันจริงไม่จริงอย่างไร
เพราะว่าไปพบกระดูกซากสัตว์ลักษณะคล้ายเก้งอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
จนนำมาสู่เหตุการณ์ในช่วงสายวันนี้ครับ นายสุริยาผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ย
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ นี่ท่านผอสุริยานะฮะผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ท่านก็เป็นคนสงขลาอยู่แล้วด้วยนะก่อนหน้านี้ก็เคยเป็นผู้มนุยการของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
อยู่เป็นเวลานานก่อนจะได้ขึ้นเป็นผู้มนุยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับ
พอวันนี้ลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองเนี่ยเช้าวันนี้ไปที่สวนสัตว์สงขลา
ก็เรียกประชุมคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแต่เมื่อวานนี้นะฮะ
ท่านเพิ่งมีคำสั่งโยกย้ายข้าราชการและเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาออกจากพื้นที่สามคน
มีหนึ่งคือนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
นายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุ
และสามนายอุทัยภูญรัฐ
หัวหน้าโภชนาการสัตว์รักษาการหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์
คำสั่งเนี่ยให้มีผลตั้งแต่ห้าตุลาคมนี้เป็นต้นไป
พอวันนี้คุยคุยกันอยู่ก็ถูกยิงเสียชีวิตเลย
ทีนี้ค่ะเรื่องของสาเหตุเดี๋ยวค่อยไล่กันนะคะ
เริ่มตั้งแต่ลูกเก้งเผือกหายมาถึงการโยกย้าย
มาถึงเหตุสะเทือนใจนี้เสียชีวิตสองศพนะคะ
คือหลังจากนายสัตวแพทย์ภูวดลก่อเหตุ
นะคะก็ไปที่บ้านพักซึ่งก็อยู่ในพื้นที่ห่างจากจุดที่
ยิงผอไม่เท่าไหร่นะคะก็เป็นบ้านพักของทางสวนสัตว์นี่แหละ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปตำรวจสพเมืองสงขลาก็ลงพื้นที่ไป
เรื่องต้นตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะยิงตัวตายเนี่ยนะคะ
ทางญาติก็เกลี้ยกล่อมนะคะเจ้าหน้าที่ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะ
ตอนที่อยู่ด้านนอกบ้านนะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เขาได้ยินเสียง
เป็นเสียงเพลงค่ะเป็นเสียงเพลงบันเลงเหมือนกับเพลงไทย
ดนตรีไทยอย่างนี้ค่ะแต่เป็นธรรมนองเศร้านะคะ
เป็นเพลงที่ถูกเปิดจากโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุ
ดังออกมาจากในห้อง พอเสียงเพลงดังสักพักหนึ่งเสียงปืนดังค่ะ
เสียงปืนดังหนึ่งนัดทีเนี้ยพอเจ้าหน้าที่เข้าไปดู
สัตวแพทย์ภูวดล ผู้ที่ยิงผอองค์การสวนสัตว์เนี่ยนะคะ
ยิงตัวตายยิงเข้าที่ศีรษะของตัวเองค่ะทีนี้ค่ะ
คนที่ช็อกมากเลยก็คือลูกชาย ลูกชายบอกว่าทันทีที่รู้ข่าว
รีบเดินทางมาจากอำเภอสิงหานครนะคะขออนุญาตเบลอหน้าลูกชายนะคะ
คนนี้นะคะมาที่บ้านพักตอนที่ลูกชายมาถึง
ก็ยังได้ยินเสียงเพลงเป็นเพลงบันเลงดนตรีไทยนะคะ
ก็รู้ว่าพ่อคงอยู่ในบ้านแหละตั้งใจว่าจะเข้าไป
จะไปพูดจะไปคุยจะไปเกลี้ยกล่อมจะไปถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยไม่ทันได้เกลี้ยกล่อมนะคะ

พ่อตาค่ะร้อยตำรวจรีคมวรรณมาศเป็นอดีตตำรวจเกษียณนะคะ
ก็บอกว่านายสัตวแพทย์ภูวดลซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเขยเนี่ยไม่เคยบ่นปัญหา
เรื่องที่ทำงานให้ครอบครัวฟังเลย
แล้วปกติก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือตรงไปตรงมาในเรื่องของการทำงาน
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องทุจริต
ไม่คิดคิดไม่ถึงจริงว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ซึ่งปืนเนี่ยค่ะก็เก็บอยู่ในบ้าน
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปเอามาไว้ที่บ้านตั้งแต่เมื่อไหร่
แต่พ่อตาบอกว่าเท่าที่สัมผัสใกล้ชิดลูกเขยคนนี้
เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากค่ะ
คือเราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดนะก็ไม่อยากถามว่าลูกทหารลูกทำงานคือแค่นั้นเอง แต่ว่าพอพอรู้พอเป็นข่าวว่าจะย้ายไปกรุงเทพอะไรเนี่ยนะก็แค่นั้นเอง ครับ โอ้แล้วปกติแกเป็นคนยังไงอะ

เป็นคนที่ว่า อย่างไรอะ

เห็นว่าคำสั่งที่โยงอันนี้ที่ว่าเขาจะสอบ
ครับ เออเมื่อก่อนไม่เหตุนี้แต่ก่อน
เราก็ไม่อยากจะสอบถามอะไรให้มากนะ
เพราะว่าในหน่วยงานของแกเนี่ยค่อยขาม

ทีนี้ค่ะเพื่อนร่วมงานของนายสัตวแพทย์ภูวดลค่ะ

ก็ทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะคุณผู้ชม

เป็นคนที่รักในหน้าที่การงานชอบอ่านหนังสือ
เพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่เคยเห็นเลยนะคะว่ามีนิสัยใจร้อน
ตอนเช้าก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ
ก็ยังเห็นว่าตัวผู้ก่อเหตุกับนายสุริยาก็ยังทำงานด้วยกัน
ไปดูกรงเก้งหม้อไปตรวจสอบว่าจะมีความเชื่อมโยง
กับลูกเก้งเผือกที่หายไปหรือเปล่า
ตอนเช้าเนี่ยผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยิงตัวตายตามด้วย

พอทั้งคู่กลับมาที่ห้องทำงานนี่แหละค่ะเป็นห้องทำงานเก่าของผู้มนุยการสวนสัตว์สงขลา
ที่ถูกสั่งย้ายราชการชั่วคราวนะคะ
คาดว่าอาจจะคุยอะไรกันแล้วเกิดบันดาลโทษะ
เป็นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์สลดนี้
นะคะ นางชนิตาเพื่อนร่วมงานคนนี้บอกว่าจากการพูดคุยกับลูกชายของผู้ก่อเหตุ
ลูกชายก็บอกว่าผู้ก่อเหตุก็เปิดเพลงเศร้าอยู่ในห้องนอน

พอลูกชายมาถึงเนี่ยโอ้โหคือพ่อยิงตัวตายพอดี
นางชะนิตาบอกว่าไม่รู้จริงว่าผู้ก่อเหตุเขากดดันอะไร

แต่ทันทีที่รู้เนี่ยว่าผู้ก่อเหตุโอ้โหถึงขั้นไปยิงผู้มนุยการสวนสัตว์เนี่ยนะ

เห็นว่าลูกชายของผู้ก่อเหตุนั่งร้องไห้อยู่หน้าบ้านนะคะ
หมอมีความหนักใจเกี่ยวกับ
ว่าเขาจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการหายลูกเก้งไม่ไม่ไม่
ไม่ค่ะไม่ไม่จริงไม่ค่ะไม่ค่ะ
เพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการหาอยู่แล้ว
เรื่องหายเนี่ยหมอไม่หมอไม่คิดตรงนั้นนะ

ตายจากคนเลี้ยงหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาก็มีตามลำดับชั้นของเขาอยู่แล้ว
สาเหตุอะไรทำไมทำไมถึงต้องมีคำสั่งย้ายเป็นย้ายชั่วคราวหรือเปล่าครับ อืม
อันนี้ ไม่แน่ใจค่ะเพราะว่าตัวคำสั่งพี่ก็ยังไม่เห็นเลยอะค่ะ
นางชนิตาคนดีก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
สัตวแพทย์ภูวดลก็โทรศัพท์ไปลาภรรยาด้วยนะคะ
คือภรรยาอยู่ในอาคารสำนักงานที่เกิดเหตุด้วย

เป็นลมเลยพอรู้ว่าสามีก่อเหตุเนี่ยค่ะคนที่เป็นลมเนี่ยนะคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ทำงาน เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
อยู่ในอาคารสำนักงานเดียวกันแต่อยู่คนละจุด

คือก็ไม่มีใครรู้นะคะว่านายสัตวแพทย์ภูวดลเข้ามา
แล้วก็ยิงผอแล้วก็ออกไปยิงตัวตายตามเนี่ย
คือไม่มีใครรู้คนที่อยู่ในอาคารเดียวกัน
แต่อยู่จุดอื่นที่ไม่ได้อยู่ในห้องที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไม่รู้เลยครับ
นอกจากนี้นะคะนายสัตวแพทย์ภูวดลเนี่ย
เลือกห้องนอนลูกชายยิงตัวตาย
เพราะว่าลูกคนนี้ค่ะเป็นลูกชายคนแรกเป็นคนที่เขารักมาก
นี่คือห้องนี้นะคะที่เกิดเหตุนะคะ
จดหมายสั่งเสียบอกว่าเก็บสิ่งของต่างอะไรไว้ตรงไหน

โอ้โหนี่ค่ะนี่นะคะเขียนทิ้งไว้แบบนี้ก่อนที่จะยิงตัวตายนะคะ
ยิงเข้าศีรษะตัวเอง ส่วนประเด็นเรื่องของลูกเก้งเผือกที่หายอะค่ะ ครับ
สัตวแพทย์ภูวดลก่อนหน้านี้เขามีหลักฐานออกมายืนยัน
ว่ามีซากเก้งในคองูเหลือม คือก่อนหน้านี้เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องถูกย้าย
มารู้ว่าต้องถูกย้ายเมื่อวานตอนห้าโมงเย็นค่ะ
คือพอรู้ว่าต้องถูกย้ายเนี่ย ไม่ได้นอนเลยทั้งคืนก็เลยไม่รู้ว่าจุดเนี้ย
เนื่องมาจากลูกเก้งเผือกที่หายไปมาถึงเรื่องของการโยกย้าย
มันจะเป็นจุดแตกหักที่ทำให้ตัดสินใจก่อเหตุนี้หรือเปล่านะคะ
แต่ตอนนี้โอ้โหคุณผู้ชมเพื่อนร่วมงานทุกคนนะคะ
เขาช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
คนในครอบครัวทั้งสองครอบครัวเขาก็ช็อกมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
จากการสอบปากคำพยานแวดล้อมค่ะได้ข้อมูลมาว่าผอ.สุริยาเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานหายไปอย่างมีเงื่อนงำ
ก็ได้เรียกนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลา
ได้เรียกนายสัตวแพทย์ภูวดลผู้ก่อเหตุนะคะเข้าไปคุยคือไปถามเรื่องนี้
ระหว่างกำลังคุยกันอยู่สามคนนะคะ นายสัตวแพทย์ภูวดลบอกนายเฉลิมวุฒิว่า อยู่ในห้องนี้นะฮะ
ออกไปจากห้องก่อน บอกผอสวนสัตว์สงขลาให้ออกไป ออกไปจากห้องก่อนได้ไหม
ผมขอคุยกับท่านผอสุริยาเป็นการส่วนตัว ก็เลยเหลือแค่สองคน
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นค่ะ คาดว่าสาเหตุก็คืออาจจะนะคะ
เป็นการคาดการณ์นะคะนายสัตวแพทย์ภูวดลคงไม่พอใจ
คำสั่งโยกย้ายที่รู้กระทันหันแล้วมีผลห้าตุลาคมเลย
รู้วันที่สองมีผลวันที่ห้ารู้วันที่สองห้าโมงเย็น
คาดว่าเป็นลักษณะนี้นะคะ อืม ครับ โอ้โห หลังก่อเหตุนะครับ
หลังที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ลงพื้นที่มาที่จุดเกิดเหตุด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่า รัฐมนตรีช่วยนิพนธ์นี่ก็เป็นอดีตสสสงขลา
เป็นคนในพื้นที่นี่แหละ แล้วก็บอกว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองเนี่ยความจริงก็คือคนสงขลาทั้งคู่
แล้วเขาก็รู้จักทั้งคู่เลยนะคะ ถูกต้องเคยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเรียนที่เดียวกัน ค่ะ
ท่านนิพนธ์ก็เป็นคนสงขลาก็เลยมาที่เกิดเหตุนะครับ
บอกว่ารู้จักทั้งสองฝ่ายเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยตามรายงานเนี่ยคุณนิพนธ์บอกว่าเมื่อช่วงเช้านายสุริยาผู้มนุยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ได้ไปหาที่บ้านพักด้วยนะ
รัฐมนตรีนิพนธ์เนี่ยนะไปพูดคุยเรื่องเก้งพระชธานที่หายไปสองตัว
นายสุริยาบอกว่า เดี๋ยวจะแก้ปัญหาของสวนสัตว์สงขลาด้วย โดยจะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักที่มีชื่อเสียงด้วย
พระชธานหายไปเนี่ยก็พอรู้อยู่นะครับ
แต่ก็ไม่คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้
เชื่อว่าเรื่องนี้มาจากอารมณ์ชั่ววูบของคนก่อเหตุ
ก็คือนายสัตวแพทย์ภูวดล
เนื่องจากความจริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็รู้จักกัน
เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่โรงเรียนมหาวชิราวุฒิสงขลาด้วย
ส่วนตัวอยากจะฝาก ไปยังการทำงานในทุกภาคส่วนนะ
หลังจากมีเรื่องนี้เกิดขึ้นว่าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ย
ยังไงขอให้ใช้ทางออกด้วยการพูดคุยกันจะดีที่สุด

เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ไม่ใช่ข้อขัดแย้งอะไร
อาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบกันทั้งสอง
เครียดอาจจะอาจจะก็ก็ก็ขอให้เป็น

ผมเนี่ยในฐานะที่รู้จักทั้งสองฝ่าย
รู้จักเป็นน้องทั้งสองฝ่ายเลยทั้งสองคนนี้เป็นเป็นน้องของผมนะ

ผมไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ
เพราะว่ามันขอให้ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์ในการแก้ปัญหาเลย
เวลามีข้อขัดแย้งเนี่ยดีที่สุดคือคุยกัน

อย่าให้อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยมันตัดสินปัญหา
ครับผมไม่ผมไม่นึกว่าเหตุการณ์อยากจะเกิดขึ้นอย่างนี้
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่พอดีเรื่องนี้ค่อนข้างจะ
เป็นข่าวที่อาจจะกดดันด้วย
ท่านนิพนธ์นี้ก็มาดูที่เกิดเหตุในฐานะ
รู้จักทั้งสองคนนะฮะที่เสียชีวิตนะฮะ
แล้วก็เป็นอดีตสอสอสงขลาตอนนี้เป็นรัฐมนตรีนะฮะ
แต่ถ้าองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ย
จะอยู่ในกำกับดูแลของกระทรวงทรัพย์นะครับ
ส่วนเรื่องศพนะครับท่านผู้ชมครับผู้เสียชีวิต
ทั้งสองนะครับทางกู้ภัยก็ได้นำ
นำร่างเนี่ยส่งโรงพยาบาลสงขลานะครับหลังเกิดเหตุ
เพื่อทำการชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
นี่ก็เป็นภาพที่ทางมูลที่กู้ภัยนำร่างของทั้งสองนะครับ
ขึ้นรถตู้ของกู้ภัยไปส่งชนะสูตรนะครับ
หลังจากนั้นพอนิติเวศได้ชนะสูตรศพเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางศพของนายสัตวแพทย์ภูวดลนะครับ
ญาติจะรับกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลานะครับ
คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมีการส่งศพให้กับญาติได้
ส่วนศพของผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย

ครอบครัวจะรับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดชนบุรี
คือท่านผอสุริยาเนี่ยเป็นคนสงขลา
แต่ว่าภรรยาเนี่ยอยู่ที่ชนบุรีแล้วก็ที่อยู่ปัจจุบันก็อยู่ชนบุรี
เพราะว่าท่านเป็นภูมิในการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวอยู่เป็นเวลานานด้วย
ส่วนนี้คือแม่ของท่านผอสุริยานะฮะ
ท่านอยู่ที่สงขลานะฮะแม่ผอสุริยาเนี่ยก็เดินทางมาดูศพลูกชายนะครับ
ก็ร้องไห้คล่ำครวนแล้วครับเพราะว่าเหตุการณ์มันกระทันหันเหลือเกิน นะ ค่ะ
ญาติญาติก็ต้องช่วยกันปลอบประโลมให้กำลังใจนะครับ
เพราะว่าคุณแม่ของพอสุริยาก็อายุมากแล้ว
ภรรยาของผู้อำนวยการสุริยานะครับวันนี้ได้โพสต์เฟซบุ๊กนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ก็มีภาพของท่านภูมิในการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยท่านสุริยาแสงพงศ์เนี่ย
กำลังตรวจงานตรวจพื้นที่อยู่ แล้วภรรยาก็บรรยายความรู้สึกนะครับ
บอกว่า พ่อรีบทิ้งครอบครัวไปทำไม รักพ่อนะ สักวันเราจะได้เจอกันอีก
พ่อทำเพื่อครอบครัวเพื่อองค์กรที่พ่อรักคนใจร้ายทำพ่อได้ยังไง
แค่โดนย้ายเพื่อสอบสวน พ่อโดนกระทำมาสองสามปีกลั่นแกล้งทุกอย่าง
คงจะเป็นความผิดของแม่ด้วยที่อยากทำให้ข้อกล่าวหาต่างกระจ่างขึ้น
ตอนนี้เหมือนความฝันว่าพ่อจากไปแล้วจริงสามสิบปีที่ร่วมชีวิตกัน
ไม่เคยคาดคิดว่าจะมีวันนี้ พ่อไม่ต้องห่วงนะ
แม่จะพยายามเข้มแข็ง ไม่มีคำอำลาขอให้พ่อสู่สุขติสู่พบภูมิที่ดี
ค่ะอืมทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมก็ต้องไล่เรียงนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะย้อนไปแล้วก็เล่ารายละเอียด
ถึงปมเรื่องของเก้งเผือกพระราชทานที่หายไป เรื่องของคำสั่งยกย้ายนะคะ ครับ
รวมไปถึงสิ่งต่างที่เกิดขึ้นภายในสวนสัตว์สงขลาเนี่ยค่ะคือย้อนไปเมื่อวานนี้นะคะ
องค์การสวนสัตว์เนี่ยตรวจสอบสอบสวนข้อเท็จจริงกรณีลูกเก้งเผือกพันธุ์พระราชทาน
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
หายไปจากสวนสัตว์สงขลานะคะหนึ่งตัวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ล่ะค่ะ
ครับ จากการสอบสวนภายในเนี่ยพบว่าลูกเก้งเผือกน่าจะถูกขโมย
ถูกขโมยไปจากส่วนจัดแสดงที่สวนสัตว์สงขลา ต่อมานะคะ
องค์การสวนสัตว์สงขลามีคำสั่งย้ายนายเฉลิมวุฒิเกษตรสมบูรณ์
ผู้อำนวยการสวนสัตว์สงขลาไปช่วยราชการที่องค์การสวนสัตว์
เพื่อให้การสอบสวนเป็นไปด้วยความเป็นธรรม ช่วงบ่ายโมงครึ่งวันเดียวกันค่ะ
นายอภิเดชสิงหเสนีรองผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์
ในฐานะประธานคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงที่เกิดขึ้นก็ลงพื้นที่นะคะ
ที่สวนสัตว์สงขลานะคะเพื่อไปสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
ก็ไปคุยกับคนดูแลเก้งเผือกสองคนหัวหน้างานดูแลสัตว์หัวหน้าฝ่ายดูแลสัตว์
รวมถึงหัวหน้างานรักษาความปลอดภัยรวมแล้วห้าคนแยกคุยค่ะ
แยกคุยเป็นรายคนเลยนะคะทีละคนทีละคนทีละคน
อกจากนี้ค่ะก็มีการตรวจสอบเอกสารหลักฐานซึ่งเป็นภาพถ่ายนะคะ
อ้างว่าเป็นหลักฐานในส่วนของลูกเก้งเผือกที่ถูกงูเหลือมกินนะคะ
ภาพถ่ายเหล่านี้นะคะ นอกจากนี้ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งติดตั้งอยู่ที่บริเวณด้านหน้าสวนสัตว์สงขลาไปไล่ดูย้อนหลัง
นี่คือขั้นตอนการตรวจสอบตั้งแต่เมื่อวาน
ทีนี้ค่ะทางผู้มนุยการสุริยาผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
มนุยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ย ได้มีการลงนามในคำสั่ง
ไปเป็นรักษาการผู้มนุยการสวนสัตว์ดุสิตพร้อมกับเจ้าหน้าที่อีกสามคน
ซึ่งก็คือนายสัตวแพทย์ภูวดลสุวรรณะ
หัวหน้าฝ่ายอนุรักษ์วิจัยและสุขภาพสัตว์สวนสัตว์สงขลา
ไปเป็นผู้เชี่ยวชาญสวนสัตว์ สังกัดสำนักอนุรักษ์และวิจัย
อันนี้คือผู้ก่อเหตุแล้วก็ที่ยิงตัวตายนะคะ
รวมถึงนายอุทัยภูญรัฐหัวหน้าโภชนาการสัตว์
รักษาการหัวหน้าฝ่ายบำรุงสัตว์สวนสัตว์สงขลา
ไปเป็นหัวหน้างานบำรุงสัตว์เลื้อยคลาน
ฝ่ายบำรุงสัตว์สังกัดสวนสัตว์ดุสิต
และนายพิเชษทัพนวัฒน์ผู้ช่วยผู้มนุยการสวนสัตว์สงขลา
ไปเป็นรักษาการผู้ช่วยผู้มนุยการสวนสัตว์ดุสิต
มีผลวันที่ห้าตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ
มีคำสั่งย้ายออกมาแบบนี้และอย่างที่เล่าคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้
ว่าเหมือนกับว่านายสัตวแพทย์ภูวดลเพิ่งรู้คำสั่งนี้
เมื่อวานช่วงห้าโมงเย็นแล้วคำสั่งมีผลห้าตุลาคมเลย

ส่วนเก้งเผือกพระราชทานของสวนสัตว์สงขลาเนี่ยนะคะมีสามรุ่นค่ะ
ตัวแรกเนี่ยคือคุณเทียนได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ
พระบรมราชินีนาพระบรมราชชนนีพันปีหลวง

ที่สองคือคุณมูมูเป็นเพศผู้
รุ่นที่สามคือคุณภูมิและคุณภาค
ซึ่งถือว่านี่คือความสำเร็จในการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์โดยธรรมชาติ

แต่ณตอนนี้เนี่ยเหลือแค่คุณมูมูเหลือ
คุณมูมูตัวเดียว ใช่ ค่ะเหลือคุณมูมูตัวเดียว ตัวนี้นะฮะใน ภาพนี่ครับ
คุณภูมิหายหายไปจากส่วนจัดแสดงเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ค่ะ
ตัวนี้แหละค่ะซึ่งไม่รู้ว่าหายไปไหน
หายไปได้อย่างไรยังไร้ร่องรอยอยู่นะคะ
ส่วนคุณภาคหายไปเดือนกันยายนปีนี้
แต่คุณภาคเนี่ยมีหลักฐานชัดว่าถูกงูเหลือมกินจนตาย
ทีนี้คำถามคือคุณภูมินี่แหละ
หายไปและไม่มีคำตอบว่าหายไปไหนหายไปได้อย่างไร
เพราะฉะนั้นที่ผอสุริยาท่านมาตรวจวันนี้ก็คือเรื่องของ
ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยตัวหนึ่ง ถูกค่ะ
อีกตัวหนึ่งคุณจะมีหลักฐานว่ามีภาพถ่ายงูหลงงูเหลือมกินไป
ก็ไม่เป็นไร แต่อีกตัวนึงเราไปไหน คนละตัวอีกตัวหนึ่ง
ถูกต้องเนี่ยค่ะสำหรับลูกเก้งเผือกที่หายไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ครับ
เดือนเมษายนไปเจอซากสัตว์เหลือแค่กระดูกถูกใบไม้ทับ
อยู่ในส่วนจัดแสดงเก้งเผือกทีเนี้ยค่ะตามขั้นตอน
ก็จะส่งกระดูกนี้ไปตรวจว่าใช่เก้งเผือกตัวที่หายไปไหม
แต่มันยังไม่ชัดว่ากระบวนการนี้ดำเนินการแล้วหรือยัง
รวมถึงขั้นตอนการแจ้งความหลังจากเก้งเผือกหาย
ก็เป็นอำนาจของผู้มนุยการสวนสัตว์สงขลา
ตรงนี้ดำเนินการแล้วหรือยัง
ตรงนี้มันยังไม่มีคำตอบมันยังไม่ชัดนะคะ
แต่ถ้าถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีอะไรหายไปจากสวนสัตว์สงขลาไหม
เราก็มีข้อมูลมาว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อย
นกแก้วภายในส่วนจัดแสดงนกของสวนสัตว์สงขลาหายไปสิบตัว
ตัวเนี่ยเป็นล้านนะคะมูลค่าเป็นล้านบาทนะคะ
แจ้งความกับตำรวจสพเมืองสงขลา
สุดท้ายเนี่ยมีการจับคนที่รับซื้อนกแก้ว
และได้นกแก้วกลับคืนมาคือมันเคยมีประเด็นนี้มาก่อนอืม
ท่านผู้ชมครับสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้เปิดเผยภาพหลักฐานซากกระดูกเก้ง
ที่พบในส่วนจัดแสดงเก้งที่หายไปแล้วก็ตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องครับ
บอกว่าช่วงเวลาที่ตรวจสอบพบซากกระดูกเก้งตรงนี้เนี่ย
มันห่างจากช่วงเวลาที่มีการตรวจพบว่าลูกเก้งเผือกหายตัวไปกว่าสองเดือน
เรื่องนี้สำนักข่าวอิสรายืนยันข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงในองค์การสวนสัตว์
บอกว่านอกจากลูกเก้งเผือกสายพันธทานจำนวนหนึ่งตัว
ที่หายไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสาม
ซึ่งอยู่ระหว่างการตั้งกรรมการสอบสวนถึงสาเหตุของการหายไปเนี่ยนะฮะ

ที่มีการตรวจสอบพบข้อมูลใหม่นะครับ ในช่วงพฤษภาคม หกสาม
ว่าสวนสัตว์สงขลาได้ทำหนังสือถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เพื่อขอให้ตรวจสอบซากกระดูกสัตว์มีเนื้อแห้งติดกระดูก
แล้วผลการตรวจสอบ ก็พบว่ากระดูกสัตว์ดังกล่าวนั้นเป็นกระดูกของเก้ง
แต่เป็นเก้งสายพันธุ์ธรรมดา ที่หายไปคือเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทาน
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สวนสัตว์สงขลาให้ข้อมูลว่าการตรวจสอบพบซากกระดูกสัตว์ดังกล่าว
ภายในส่วนจัดแสดงเก้งเผือกเมื่อช่วงกลางเดือนเมษายนปีหกสาม
ทำให้ผู้บริหารในสวนสัตว์สงขลาตั้งข้อสันนิษฐานว่า
ซากกระดูกสัตว์ส่วนนี้ อาจจะเป็นกระดูกของลูกเก้งเผือกที่หายไปหรือเปล่า
แล้วสาเหตุการตายคงจะถูกงูกินเข้าไปหรือเปล่า

แต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็มีข้อโต้แย้งหลายอย่าง
อย่างเช่น ถ้าหากลูกเก้งเผือกสายพันธุ์พระราชทานถูกงูกินเข้าไป
โดยธรรมชาติงูเหลือมจะเลื้อย ออกไปไหนไม่ได้อีก

แล้วเก้งเผือกน้ำหนักตั้งเยอะนะคะ
ใช่สามถึงห้ากิโลกรัมอะ ใช่
คือมันกินไก่อะไรไปตัวนึงมันยังนอนนิ่งกว่าจะ
แต่ถ้างูเหลือมกินเก้งเผือกประมาณสามถึงห้ากิโลกรัมเข้าไปเนี่ย

ขณะที่ช่วงเวลาตรวจสอบเนี่ยพบว่าซากกระดูกสัตว์นี้
ก็ห่างจากช่วงเวลาที่มีการตรวจพบว่าลูกเก้งเผือกเนี่ยหายตัวไปกว่าสองเดือน
คือถ้าหายไปกว่าสองเดือนแล้วเพิ่งจะมาได้กระดูกของมันว่าเออมันถูกงูเหลือมกินได้ยังไง
ที่สำคัญการพบซากกระดูกนี้ ไม่มีการทำเรื่องแจ้งเข้ามาให้องค์การสวนสัตว์ส่วนกลางรับทราบ
อย่างเป็นทางการตามระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติขององค์การสวนสัตว์นะฮะ
สวนสัตว์ทุกแห่งในสังกัดต้องรายงานตัวเลขจำนวนประชากรสัตว์ทั้งเกิดป่วยตายให้ส่วนกลางรับทราบทุกเดือน
แต่นี่เก้งเผือกพระราชทานถูกงูเหลือมกินแล้วเหลือกระดูกอย่างนี้ทำไมไม่รายงาน ค่ะ
แหล่งข่าวจากทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยให้ข้อมูลยืนยันนะครับบอกว่ากรณีการตรวจสอบพบซากกระดูกเก้ง
แล้วไม่รายงานให้ส่วนกลางรับทราบทำให้สวนสัตว์สงขลาถูกตั้งข้อสงสัยหลายอย่าง
เพราะตัวหนึ่งหายไปอย่างไร้ร่องรอยอีกตัวนึงบอกว่าหายไปเพราะถูกงูกิน
แต่มันก็มีข้อสังเกตว่าใช่หรือเปล่าเนี่ย มันก็เลยทำให้สวนสัตว์สงขลาถูกตั้งข้อสังเกตนะครับ
สอง ถ้าซากกระดูกเก้งที่ตรวจสอบพบไม่ใช่ลูกเก้งเผือก แล้วเป็นเก้งจากไหน
คือเป็นเก้งสายพันธุ์ธรรมดาอะไรทั่วไปอย่างนี้เนี่ย

ถ้าซากกระดูกเก้งที่พบเป็นเก้งในสวนสัตว์ตัวใหม่ที่ตายลง
แล้วทำไมไม่รายงานข้อมูลเรื่องนี้ให้ส่วนกลางรับทราบอย่างเป็นทางการ

สี่นอกจากเก้งที่หายไปแล้วเนี่ย
มีสัตว์ชนิดอื่นที่หายไปแบบนี้อีกหรือเปล่า

แล้วก็ห้าสวนสัตว์ของรัฐ กำลังถูกคนบางกลุ่ม
ใช้เป็นฐานฟอกสัตว์ของขบวนการลักลอบค้าสัตว์ที่ผิดกฎหมายหรือไม่

ทางด้านองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ
ได้ระบุว่าได้รับรายงานเรื่องการตรวจสอบพบข้อมูลใหม่
เกี่ยวกับซากระดูกเก้งแล้วเช่นกันนะครับ
เร็วนี้จะหยิบยกเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมคณะกรรมการองค์การสวนสัตว
แห่งประเทศไทยเป็นกรณีเร่งด่วน
เพราะกังวลในข้อมูลที่ตรวจสอบพบเบื้องต้นหลายส่วน
โดยเฉพาะประเด็นที่สวนสัตว์ของรัฐกำลังถูกคนบางกลุ่มใช้เป็นฐานฟอกสัตว์ของขบวนการลักลอบค้าสัตว์หรือไม่
มันเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ถึงขั้นผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยถึงถูกยิงเสียชีวิตอย่างนี้
นะคะเดี๋ยวต้องขยายผลตรวจสอบกันต่อถึงที่มานะคะและปมเหตุในเรื่องนี้